สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการรวยหุ้นรวยลงทุนปีที่ สี่ แล้วนะคะ
วันนี้มาร่วมค้นหาโอกาสในการลงทุนไปพร้อมกับปาล์มค่ะ
อยากเจาะกลุ่มประเทศเพื่อนบ้านดูบ้างนะคะ
และจะสนับสนุนการลงทุนของเรา
ให้กระจายความเสี่ยงไปในต่างประเทศอย่างไรบ้างค่ะ

จากทางด้านของคุณชัชพลศรีวลีพันธ์
ผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาธุรกิจและการตลาด
จากบลจกรุงไทย สวัสดีค่ะ

แคนโบเดีย สปปลาว เมียนมา เวียดนามรวมถึงไทยด้วย
นะคะศักยภาพในการเติบโตในเชิงเศรษฐกิจมีมุมมองยังไงบ้างคะ
ก็คือเราจะมองว่ามีการเติบโตสูงที่สุด

เติบโตเนี่ยโดยเฉลี่ยประมาณ หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ถ้าเกิดเทียบกับในภูมิภาคอื่นหรือว่าในตลาดไทยเนี่ย
จะเห็นได้ว่าตัวเลขอาจจะอยู่แค่ประมาณสัก สอง
หรือบางที่อาจจะไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำ
นั่นเป็นสาเหตุนะคะที่วันนี้บลจกรุงไทยมีกองทุนที่น่าสนใจ
นะครับเพราะว่าเราศึกษาเนี่ยกองนี้กว่าเราจะออกมา launch ในช่วงนี้
ถามว่าทำไมเราเราศึกษามาประมาณสักปี สอง ปี
ไป visit company visit ในแต่ละประเทศต่างๆ รวมถึงไปดูคุยกับบริษัทต่างๆ ในท้องถิ่น
ว่ามีความน่าสนใจยังไง มีแนวโน้มการเติบโตยังไงนะครับ
ซึ่งผลที่เราได้เนี่ยคือมีมีมีโอกาสในการเติบโตสูงมากนะครับแล้วก็น่าสนใจ
จังหวะเวลาเหมาะสมกับภาวะตลาดด้วย
แต่ก่อนหน้านี้ทีมบริหารทำงานหนักกันมากว่า สอง ปีแล้ว
คือศึกษารายละเอียดความน่าสนใจและศักยภาพมาแล้วด้วย
นโยบายในการลงทุนของกองทุนนี้ล่ะคะ
ลงทุนในสินทรัพย์ไหน และภูมิภาคจุดไหนเป็นสำคัญคะ
เป้าหมายหรือสัดส่วนการลงทุนนะครับที่เราวางไว้คร่าวๆ
เราจะลงทุนในไทยเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์โดยโฟกัสไปที่บริษัทจดทะเบียน
นะฮะอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเราจะโฟกัสไปที่ในหุ้นที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เวียดนาม ค่ะ
แล้วก็อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเราอาจจะไปลงทุนในบริษัทที่เกี่ยวเนื่องหรือได้รับผลประโยชน์นะฮะใน
ทำธุรกิจในพม่าเมียนมานะครับหรือว่าในลาวหรือในกัมพูชานะครับ
นี่เป็นเหตุผลว่าหลายคนอาจจะมีคำถามนะคะว่าบางที่ตลาดหลักทรัพย์อาจจะยังไม่ได้มีความพร้อม
หรือแม้กระทั่ง ในเรื่องของเมียนมา พม่า
ใช่ครับ ซึ่งจริงๆเมียนมาเนี่ยน่าสนใจมาก เพราะว่าทุกคนเนี่ยอยากจะไปลงทุนในพม่าเมียนมา นะคะ
แต่ว่าโอกาสจะหาบริษัทจดทะเบียนเนี่ยเขาเพิ่งเปิดตลาดหลักทรัพย์ของพม่าขึ้นมา อาจจะเข้าไปลงทุนยังไม่ได้
ลงทุนทีเดียวพร้อมกันเลยใน สี่ ประเทศนี้
หรือว่าค่อยๆ ทยอยไปในแต่ละประเทศ
ว่าในประเทศประเทศแต่ละประเทศที่เราจะไปลงทุนเนี่ย
ช่วงจังหวะไหนคือที่จะเหมาะสม
แต่ในช่วงต้นเราอาจจะทยอยลงทุนไปในกลุ่มของ

แล้วก็ทยอยไปลงทุนในเวียดนาม
รวมถึงในสิงคโปร์และก็ฮ่องกง
ที่บอกว่าเป็นบริษัทที่ได้ผลประโยชน์จากเมียนมาแล้วก็ในในลาวแล้วก็ในกัมพูชา
ค่ะ คุณชัชพลมองนะคะว่าจุดเด่นของกองทุนนี้
ถ้าเทียบกับว่าถ้าเราลงทุนในตลาดหุ้นไทยอย่างเดียว
การกระจายความเสี่ยงไปใน สี่ ประเทศหลักนี้

คือธีมหลักๆ หรือว่าถ้านิยามของกองนี้เลยเนี่ยคือ growth คือการเติบโตค่ะ

เราก็มองว่าเฮ้ยโอกาสที่จะขยายออกไปเนี่ยแล้วเป็นช่องทางในการเปิดให้กับนักลงทุนเนี่ย
ที่สนใจในลงทุนในเมียนมา ในเวียดนามอาจจะเป็นเครื่องมือในการลงทุนให้เขาเนี่ยเข้าไปถึงจุดหมาย ค่ะ
ที่ต้องการในการเติบโตค้นหาหุ้นที่มีการเติบโตสูงได้ในอนาคตเนี่ย
เป็นช่องทางที่ที่ดีแล้วก็สำคัญให้กับพอร์ตการลงทุนของนักลงทุนได้
กองทุนนี้เหมาะกับนักลงทุนประเภทไหนคะ คือเราลงทุนในระยะยาวนะแล้วมีความชื่นชอบการลงทุนแบบสไตล์ไหน
นักลงทุนที่จะมาลงทุนในกองนี้ นะครับก็อาจจะต้องรับความเสี่ยงจากการลงทุนเพิ่มมากขึ้นนิดนึง ค่ะ
เพราะว่าอาจจะมีความผันผวนมากขึ้น แล้วก็ความเสี่ยงเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนเข้ามาเกี่ยวข้อง
เพราะเราไปลงทุนในต่างประเทศในบางบางส่วนนะครับก็อาจจะมีความเสี่ยงตรงนี้
อย่างน้อยที่เรามองไว้เพื่อให้ได้รับผลตอบแทนเต็มที่เนี่ยอย่างน้อยก็อาจจะสักประมาณ หนึ่งถึงสาม ปี
เพื่อจะได้เก็บเกี่ยวผลตอบแทนในระยะยาว ได้
นะคะนักลงทุนที่สนใจก็สามารถติดตามข้อมูลนะคะจากบลจกรุงไทยได้
วันนี้ขอบคุณนะคะสำหรับการเปิดโอกาสในการลงทุนสู่ตลาดทุนนะคะในประเทศตลาดเกิดใหม่
ที่มีศักยภาพในการเติบโตทางเศรษฐกิจด้วย ขอบพระคุณมากค่ะ

คุณผู้ชมคะนี่คือข้อมูลการลงทุนดีๆที่นำมาฝากกันนะคะ
เดี๋ยวช่วงหน้ายังมีรายละเอียดการลงทุนที่น่าสนใจรออยู่ค่ะ
และในช่วงของข่าวสังคมธุรกิจในวันนี้นะคะคุณผู้ชมคะ

มูลนิธิช่วยคนตาบอดแห่งประเทศไทยนะคะได้มีการจัดงานเพื่อถวายอาลัย
แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะคะ
แล้วก็นอกเหนือจากนี้เองเป็นการขับร้องประสานเสียงโดยผู้บกพร่องทางการมองเห็น
ถือเป็นการสนับสนุนบุคคลนะคะที่สามารถใช้ชีวิตร่วมกันในสังคมได้
อย่างมีความสุขและความยั่งยืนด้วย
ความน่าสนใจจะเป็นอย่างไรเราจะไปติดตามกันในช่วงนี้ค่ะ
มูลนิธิช่วยคนตาบอดแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชินูปถัมภ์
และโรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพ ได้ร่วมกันจัดงาน
ถวายความอาลัย หัวใจการศึกษา คีตามหาราชันค่ะ
มูลนิธิและโรงเรียนต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้
ต่อพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ เก้า
จึงได้จัดกิจกรรมโดยมีวัตถุประสงค์
เพื่อถวายความอาลัยแด่พระองค์ท่าน
เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์
และแสดงให้เห็นถึงความสามารถของนักเรียนผู้บกพร่องทางการเห็น
บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว
ผมขอเปิดงานถวายความอาลัยหัวใจการศึกษา
กีตามหาราชัน ขอบคุณครับ

เป็นการแสดงความสามารถทางดนตรีและการขับร้องประสานเสียง
ของนักเรียนผู้บกพร่องทางการมองเห็น
ระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก

แต่ว่าราชาของฉัน
เวลามามากมายลำบากเพื่อเราคนไทยทุกทุกคน
อยากจะให้นักเรียน ถวายความอาลัยแด่พระองค์ท่าน

ก็อยากจะให้ทุกท่านเนี่ยเห็นความสามารถของเด็ก ที่พิการทางสายตา
ไม่ว่าจะอยู่ชั้นประถม

หรือมัธยมนะ เด็กเหล่านี้เนี่ยมีความสามารถไม่ว่าจะร้องเพลงเล่นดนตรี แล้วก็อ่านหนังสือ สามารถจะทำได้หมดเหมือนกับคนตาดีนะครับ
ท่านสอนว่าให้ประชาชนรู้จักพอเพียงค่ะ ตลอดระยะเวลาที่ทรงครองราชย์มา เจ็ดสิบ ปี ทรงรักประชาชนมากค่ะ
คุณครูที่อยู่เบื้องหลังการฝึกซ้อมการดูแลที่แบบโอ้โหเรียกว่าใช้ใจแบบเกินร้อยมากๆเนี่ยเป็นสิ่งที่สิ่งที่เราต้องนับถือจริงๆค่ะ
ก็ก็เป็นโชคดีของแพนในวันนี้ที่ได้มาร่วมกิจกรรมที่นี่นะคะ
ผู้ที่พิการทางสายตาหรือพิการด้านอื่นๆก็ตามเนี่ยทุกคนเนี่ยมีศักยภาพนะคะแล้วก็ พวกเราทุกคนเนี่ยถึงแม้จะเป็นคนปกติ
แต่เราต้องให้การสนับสนุนให้กำลังใจเพื่อให้เขาเดินทัดเทียมกับพวกเรา แล้วก็ไม่ทิ้งใครไว้อยู่ข้างหลัง
แสดงให้เห็นถึงความสามารถของนักเรียน ถึงแม้จะพิการแต่ความสามารถของพวกเขาไม่ได้ด้อยกว่าคนปกติ
และเป็นการส่งเสริมสนับสนุนให้ความช่วยเหลือ ตลอดจนหยิบยื่นโอกาสให้แก่พวกเขา
สามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีเกียรติ มีศักดิ์ศรี และมีความสุขที่ยั่งยืนค่ะ
พวกเขาเหล่านี้สามารถใช้ชีวิตได้เหมือนคนปกตินะคะ และมีความสุข มีความสุขที่ยั่งยืนได้ร่วมกับคนปกติด้วย
และนี่คือทั้งหมดของรายการรวยหุ้นที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ
วันนี้ปาล์มศินิดาเพชรเวรกุลและทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
มีความสุขที่ยั่งยืนและมีความสุขที่ยั่งยืนและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ